คุณผู้ชมคะไปต่อที่หนุ่มโสดเบอร์ล่าสุด

ทำงานหนักช่วงนี้เรื่องสาวก็ไม่เว้นนะคะ
ก็ตั้งแต่มีข่าวนะว่า
ไปเจอแฟนเก่ามาคุณจ๋าณฐาวรนุษย์ค่ะ
หรือว่าจะโผล่ไปทักทายเซไฮกับซุปตาเบอร์หนึ่งคุณอ้ำพัชราภา
คอมเมนต์ไอจีจนแฟนคลับเนี่ยก็แอบแซวอยู่เหมือนกันนะ

บอกว่าอาจจะเซอร์ไพรส์วงการเลยก็ได้นะ

ความสนิทสนมของไฮโซกึ้งกับนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรค่ะ
ระยะหลังนะอยู่ร่วมเฟรมกันบ่อย
โดยทั้งคู่สนิทสนมกันจากการลงเรียนคอร์สพิเศษด้วยกันค่ะ

แม้จะยกกันไปเป็นหมู่คณะค่ะ
แต่ว่ามีบางมุมบางช็อต
แฟนก็แอบสังเกตนะเอ้ยตัวติดกันนะจ๊ะ
แถมพอแลนดิ้งกลับมาเมืองไทยปุ๊บค่ะ
ก็ยังมีนัดทานคงทานข้าวด้วยกัน
แต่ว่าข่าวจริงหรือว่าแค่ข่าวลือนะคะ
รอให้ฟังคำตอบจากปากของทั้งคู่กันซะก่อนนะคะ
อันนี้ก็เข้าใจนะ
คนเราเนี่ยก็ได้มาเพิ่งรู้จักกันเพิ่งมาคบกันนะคะ
ไปเรียนคอร์สพิเศษที่กองเราเกาหลีด้วยกันด้วย